ไปต่อกันที่เรื่องนี้ก็ต้องส่งกำลังใจแล้วก็อัปเดตอาการกันหน่อยนะคะ
สำหรับดารงดาราที่ป่วยเป็นโควิด
วันนี้เราเจาะเฉพาะคนที่แบบสำคัญกันเลยละกันนะ

แต่ว่าช่วงนี้ต้องเป็นกำลังใจให้เป็นพิเศษเลย
สำหรับคุณหยาดทิพย์ราชปานเพราะว่าเธอกำลังท้องอยู่นั่นเองนะคะ
บอกว่ามีคุณแม่ตั้งคันเนี่ยหลายท่านเลยนะคะ

ไปปรึกษากับคุณหมอที่ฝากคันเอาไว้จะดีกว่าค่ะ
เพราะว่าเธอเองก็ยังให้คำตอบอะไรไม่ได้นะคะ
เพราะว่าตัวหยาดเองเนี่ยเพิ่งเข้ารับการรักษาได้ไม่กี่วันนะคะ
การรักษาตอนนี้ก็คือทานยาตามอาการ
ซึ่งก็จะมียาบางตัวที่ไม่กระทบกับลูกนะคะ
เพราะว่าอันนี้จะอันตรายกับคุณแม่ที่ตั้งคันนะคะ
แต่ด้วยความว่าเธอเองก็มีโรคประจำตัวเหมือนกัน
ก็เลยต้องมีการฉีดยาเพิ่มวันละหนึ่งเข็มที่หน้าท้องทุกวันเลยนะฮะ
ตอนนี้อาการยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ
อย่างที่เราขึ้นให้คุณผู้ชมได้อ่านกันแบบชัดเลยเนาะ
รักษาตามอาการทานยาที่ไม่กระทบลูกในคาน

แต่ว่าตอนนี้ดีอย่างหนึ่งคือไข้เธอลดลงแล้ว
แล้วก็เรื่องของการเจ็บคอเนี่ยยังมีอยู่บ้างนะฮะ
แล้วก็ไออยู่บ้างด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถอดสายน้ำเกลือแล้วค่ะ
ไข้ลดลงอาการที่เป็นอยู่อื่นดีขึ้น
แต่ใครที่โทรมาตอนนี้หยาดบอกว่า
ขอโทษทีนะคะพี่ค่ะยังรับสายใครไม่ไหว
เพราะว่าน้องยังเจ็บคออยู่แล้วก็มีไอด้วยนะฮะ
แต่ว่ารับทราบแล้วก็อ่านทุกกำลังใจเลยค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ครอบครัวเล็กของเธอ
แล้วก็เจ้าตัวเล็กที่อยู่ในท้องด้วยนะคะ

สำหรับคุณพ่อสายแรปนะคะพี่เวย์ไทเทเนียมนั่นเองค่ะ
มีข่าวดีนะคะภรรยาคนสวยพี่นานาไรบีนา
เขาอัปเดตผ่านไอจีเอาไว้บอกว่า
หลังจากที่พี่เวย์นี่นะคะได้รับยา
สำหรับผู้ป่วยที่เชื้อลงปอดมาห้าวันแล้วค่ะ
เอ็กซาเรย์ล่าสุดพอจะยิ้มออกได้บ้างค่ะ
เพราะว่าผลจากการเทคยานี้แล้วก็ร่างกายของพี่เวย์
ร่วมกันต่อสู้ไวรัสจนเอาชนะได้ในขั้นแรกแล้ว
ก็คือเชื้อตอนนี้หยุดกระจายต่อแล้ว
หลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงของการรอดูอาการต่อไป
แต่เท่าที่ดูจากในคลิปอะไรต่างที่พี่เวย์ส่งมาให้ครอบครัวเนาะ
ดูท่าจะดีขึ้นเรื่อยทุกวัน
ใจดีนะคะไปต่ออีกคนนึงแล้วกันนะคะ
คนนี้เดี๋ยวบอกเลยว่าแฟนหลายคนส่งกำลังใจไปให้
นักคอมชวนชื่นเมื่อวานนี้สัมภาษณ์ในรายการ
โอ้โหรายการสดพี่หนุ่มกัญชัย
มีวลีเด็ดฝากถึงแฟนๆดิฉันไม่กล้าพูดออกอากาศ

เมื่อวานนี้ค่ะลูกสาวก็อัปเดตผ่านเพจค่อมชวนชื่นนะสั้นว่า
ผลเอ็กซาเรย์ของเมื่อวานค่ะก็ออกแล้ว
พบว่ามีจุดที่ปอดหนึ่งจุด
แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่ามาจากสาเหตุที่นักคอมเนี่ย
เคยป่วยเป็นปอดอักเสบมาก่อนหรือเปล่า
ในวันนี้ค่ะคุณหมอจะเอ็กซาเรย์ซ้ำอีกรอบค่ะ
หากมีความคืบหน้าเนี่ยอาการป่วยของนักคอมเพิ่มเติม
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐจะมารายงานให้คุณผู้ชมเนี่ย

สบายดี ที่เหลือเติมเอง แล้วก็ข่าวดีล่าสุดคือ
นาคอมสามารถเล่นเฟสไทม์ได้แล้ว
คือก่อนหน้านี้เพิ่งรู้นะคะว่าในโทรศัพท์แกไม่มีไลน์
ไม่มีวีดีโอคอลใดแต่เล่นเฟสไทม์คุยกับคนอื่นในไลน์ เขาไม่ได้ใช้